ที่นี่เขาพบต้นกล้วยประหลาด
สังเกตไหมกล้วยประหลาดเนี่ยนะชอบมาช่วงนี้เหลือเกิน
ไม่ชอบมาเหรอแต่ชอบไปดูนะ

ไม่ใช่ขับมากันเต็มเลย
เยอะค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขารู้เรื่องว่าที่นี่มีกล้วยประหลาดนะคะ
ลูกกล้วยเอาไว้กินแต่ว่าลูกมันออกมาหน้าตาแปลก

ไปกันที่บ้านวังหินตำบลทุ่งสางอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านท่านหนึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณ
ออกมาทำสวนปลูกผักปลูกพืชทั่วไปนี่แหละค่ะ

ลูกไว้ในที่ดินตัวเองคิดว่าจะปลูกไว้รับประทานเอง

กล้วยเนี่ยมันมีอายุประมาณแปดเดือนแล้วมันออกเครือมาแบบนี้
มันโผล่ยาวออกมากลางลำต้นเลยแล้วปลีของมันเนี่ยม้วนแทงกลับเข้าไปอยู่กลางลำต้น
มันผิดแปลกไปจากต้นอื่นปกติที่เคยเห็นกัน
ก็ทำเอาเจ้าของบ้านเขาไม่กล้าเก็บไว้ไม่กล้ากินไม่กล้าทำอะไรเลย

ก็เลยขุดต้นกล้วยต้นนี้ค่ะมาถวายให้กับวัดวังหิน
ด้านพระประสงค์สิริจันโทรักษาการเจ้าอาวาสวัดวังหินเนี่ย
ท่านก็นำไปปลูกไว้หน้ากุฏิใกล้กับช้างปั้นคู่ใหญ่

เคล็ดก็คือว่าช้างชอบกินกล้วย
ก็เลยนำต้นกล้วยมาปลูกไว้ใกล้ช้าง
พอชาวบ้านทั้งในทั้งนอกเขารู้เนี่ยแหละค่ะคุณ
ก็ตามมาชี้รูปคลำกันอยู่ตรงนี้
นำดอกไม้สดพวงมาลัยดอกไม้แห้งผ้าสีถูบเทียน
มาพันกันรอบต้นกล้วยนี่เลยค่ะ
บางคนเอาแป้งมาด้วยนี่เห็นไหม
กล้วยสีเขียวมีขาวตรงหัวนิดนึง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับเลขเหรอ ฝึกนับเลขทำไมไม่รู้

นับไปเรื่อยค่ะเขาบอกได้นับไปนับมาได้เก้าสิบสี่ลูก

บางคนเขามีบอกด้วยนะว่าเห็นอะไรบ้างเลขอะไรบ้าง

เยอะมากเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะว่าวดิฉันบอกเยอะเกินไป

ไม่เอาเราจะไม่บอกพูดถึงเรื่องตัวเลข
เราจะพูดถึงว่าเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เขาเห็นเลขอะไร
เขาจะบอกแบบนี้แล้วคุณว่าคุณเห็นอะไรอะ

แต่ว่าท่านรักษาการเจ้าอาวาสท่านบอกว่า
ทางวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด

กล้วยออกลูกออกผลมาชาวบ้านแห่แหนกันไป

มันยังไม่สุกไงรอมันสุกก่อนสิ

เป็นเรื่องที่เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ

อย่าไปงมงายกับอะไรสิ่งพวกนี้นะ